หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีพูดทีเล่นทีจริงนะครับว่า
หากร่างรัฐมนูลไม่ผ่านประชามติก็จะเขียนรัฐมนูลเอง
แล้วก็ต่อมาที่ก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า
เป็นการพูดประชดประชันเท่านั้น
มาในวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งว่า
ประชามติไม่ผ่านจริงคงจะต้องมีคณะกรรมการ
ร่างรัฐมนูลขึ้นมาดูแลแต่ก็ยังเชื่อว่า
สถานการณ์จะไม่ไปจนถึงขั้นนั้นครับ
จะทำร่างรัฐธรรมนูญ ผมก็พูดของผมไปคุณทำไมจะต้องจับไปประเด็น
กระจ๊อกกระแจ๊กอย่างนี้มานะ ผมเขียนเองได้ไหม หมายถึงว่ามัน
เล่า มันกลายเป็นให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้า

พูดตรงนี้ผมเขียนรัฐมนูลเองได้ไหม
หน้าที่ใครเป็นคนเขียน แล้วมีกรรมการ
ร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหม เออ ก็จบ ใช่ หมายถึงว่ามันกลาย

ยายความให้เขาทำไมแล้ว ต้องการเปิด
ดต้องการให้เปิดว่าแผนแผนที่
ท่านนายกจะทำดำเนินการต่อไป จะเป็นผมก็
พูดแต่เพียงให้ฟังว่ามันต้องมีรัฐมนูลใหม่
รัฐธรรมนูญใหม่มันจะต้องมันจะต้องเขียนด้วยใครล่ะ ผมพูดถึงว่าแต่มันยุ่งยากอะ
นักล่ะโอเคซึ่งมันไม่ไปถึงตรงนั้นอยู่แล้วล่ะผมก็รู้มันอยู่ มันก็
มีคนร่างใหม่ ไอ้ที่ผมพูดผมพูดประชดคุณไม่เข้าใจเหรอ
ที่การประชุมคณะกรรมการอำนวยการออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งก็ร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักข่าวกรองแห่งชาติกองทัพสภาความมั่นคงแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติรายงานนะครับว่าขณะนี้ยังไม่พบเหตุการณ์ไม่ปกติและมั่นใจว่าการออกเสียงประชาม

ของวันนี้นะครับตำรวจนอกเครื่องแบบ ห้า นาย
จากสถานีตำรวจนครบานสุธิศาลได้แสดงหมายค้นจากสารอาญา
เพื่อขอเข้าตรวจค้นสำนักงานของสำนักข่าวออนไลน์ประชาไทย
โดยระหว่างการตรวจค้นมีทหารนอกเครื่องแบบ สามถึงสี่ นาย

โดยเจ้าหน้าที่ยังสอบถามเรื่องเงินทุนในการดำเนินงาน
พร้อมกับสอบถามความเกี่ยวข้องกับการพิมพ์เอกสารที่ยึดได้ที่จังหวัดราชบุรี
ซึ่งทางประชาไทยก็ได้อธิบายนะครับว่าเป็นสำนักข่าว
และไม่มีความเกี่ยวข้องกับเอกสารดังกล่าว
ซึ่งการตรวจค้นก็ไม่พบเอกสารต้องสงสัยใดครับ